ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยนะคะสำหรับสาวพิงกี้สาวิกา
เซอร์ไพรส์ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามสิบสี่ปีของเธอนะคะ
ทางด้านทีมผู้จัดละครนี่นำโดยคุณแม่หนูสวงสุดา
และลูกชายต้นนัทวุฒิค่ะหอบเค้กมาเตอร์ไพรส์เบิร์ตเดย์ย้อนหลังถึงในกองละครเลยนะคะ
พร้อมกับเบลล่ารานีพีคกองทัพอูธนทรไม่เท่านั้นค่ะ
ทางสองแม่ลูกผู้จัดก็ยังโดนเซอร์ไพรส์กลับนะเพราะว่ามีวันเกิดไล่เรียกกันอีกด้วย
นับว่าเป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเตอร์ไพรส์เลยก็ว่าได้นะคะ
ทางด้านพิงกี้เองก็เปิดใจนะว่านอกจากจะยิ้มรับกับวัยสามสิบสี่กรัฐแบบเรียบง่ายแล้ว
เรื่องหัวใจเธอก็ยังปล่อยวางแบบสุดตัว
เรียกว่าปฏิเสธหนุ่มที่เข้ามาขายขนมจีบแบบนับนิ้วไม่ถ้วนกันเลยละจ้า
ก็รู้สึกแก่อีกปีนึง ไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็ไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไหว้ก่อน
บอกว่าคุณแม่ก็น้ำตาแตกเลยเพราะว่าบอกว่าทีวีวันนี้ได้พ่อแม่นะ
เราจะไม่เปิดรักใครอะเพราะว่าเราค่อนข้างจะพอใจแล้วก็มีความสุขกับตัวเองจริง
อย่างเงี้ยมันก็สบายตัวดีอะคล่องตัว อยู่ก็เหงาบ้าง ก็อาจจะมีน้ำตาไหลบ้าง
โหสวยขนาดนี้นะไม่น่าจะโสดได้นาน
แต่ว่าถือว่าสาวพิงกี้นี่โสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่เป็นคนโสดที่สวยแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นโสดให้หนุ่มเสียดายเล่นกันไปก่อนนะคะ